ต่อที่อุดรธานีครับมีย่าคนหนึ่งพาหลานสาวไปร้องกับตำรวจบอกว่า
หลานสาวนั้นถูกนกต่อลวงไปให้กับผู้ชายที่อ้างว่าเป็นตำรวจนั้นไปข่มขืนนะครับ
แต่ว่าตำรวจนั้นจับกลุ่มผู้ต้องหาไม่ครบซึ่งก็สงสัยว่าทำไมถึงปล่อยไปหนึ่งคนครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานครับ
ทางด้านของนางน้อยนามสมมุติอายุหกสิบหกปีซึ่งเป็นชาวบ้านตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ
นำหลานสาวชื่อว่าเด็กหญิงเอเป็นนามสมมุตินะครับอายุเพียงสิบสามปี พร้อมกับญาติ
แล้วก็เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวอุดรธานีไปพบกับตำรวจสพเมืองอุดรธานี
ไปสอบถามกรณีที่เด็กหญิงเอเนี่ยถูกเพื่อนรุ่นพี่สองคน ล่อลวงไปให้กับผู้ชายข่มขืนกระทำชำเราในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อุดร
ครั้งสองคราวหลังจากแจ้งความตำรวจก็จับกลุ่มนางนกต่อได้จับกลุ่มคนข่มขืนได้
แต่ทำไมถึงจับได้แค่สองคนทั้งที่ผู้ร่วมก่อเหตุนั้นมีทั้งหมดสามคน
โดยเหตุการณ์นี้ก็เปิดเผยว่าเป็นการข่มขืนเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของ สิบสาม พฤษภาคม
เริ่มจากเพื่อนรุ่นพี่เป็นผู้หญิงสองคนที่โรงเรียนก็ชวนหลานสาวไปเที่ยว
แล้วก็พาไปที่ห้องพักแห่งหนึ่งที่บ้านดงอุดมนะฮะที่ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองอุดรธานี
ต่อมามีผู้ชายซึ่งรู้จักกับรุ่นพี่เข้ามาในห้องทราบชื่อภายหลังว่านายธวัฒน์อาจสมจิตหรือว่าแขกอายุสี่สิบปีและอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
โดยนายธวัฒน์เนี่ยนำปืนแล้วก็มีดออกมาวางเอาไว้บนที่นอน
ขู่บังคับให้เสพยาบ้าแล้วก็ข่มขืนจนสำเร็จความไคร้ไปหนึ่งครั้งแล้วก็พักกันที่รีสอร์ททั้งคืนครับ
ทำแบบนี้สองครั้งรวมผู้ก่อเหตุสามคนไม่ใช่เพื่อนรุ่นพี่แค่สองคนหรือว่าคนทำข่มขืนแค่หนึ่งคนต้องมีอีกหนึ่งคนเป็นสามคนนะครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทอาทิตย์จันทรานะครับสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานีก็บอกว่า
หลังจากจับกลุ่มนายธวัฒน์แล้วก็นางนกต่อสองคนมาสอบสวน
ทราบว่านายธวัฒน์เนี่ยเคยเป็นสายลับให้กับตำรวจสืบสวนสพเมืองอุดรธานีจริง
โดยให้การว่าครั้งแรกพยายามข่มขืนแต่ไม่สำเร็จครั้งที่สองก็พยายามสอดใส่แต่ไม่สำเร็จ
ส่วนผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นนางนกต่ออีกคนนั้นไม่รู้เรื่อง
ระหว่างนายธวัฒน์กับเด็กที่ถูกข่มขืนเพียงแต่ว่าชักชวนกันมา
จากนางนกต่ออีกคนหนึ่งเพื่อไปเสพยาบ้าเท่านั้น
ก็เลยปล่อยตัวเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงไป
เนื่องจากว่าตำรวจต้องดำเนินคดีตามกฎหมายตามหลักฐานที่มี
พร้อมกันนี้ทางตำรวจเองก็ได้ให้ความมั่นใจว่าผู้เสียหายว่า
จะไม่ต้องเกรงกลัวกับอิทธิพลเพราะว่าถ้าเกิดผิดก็จะดำเนินคดีตามขั้นตอน
แล้วก็ลงโทษอย่างสูงสุดอย่างแน่นอนนะครับ